เอามาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างนะคะ ไปดูเหตุการณ์คลิปยิงกันที่ถนนรัตนาธิเบศนะคะ
ล่าสุดตำรวจตรวจสอบแล้วนะคะไม่ใช่ การสกัดจับแก๊งยาเสพติด
แต่เป็นแก๊งลักรถนั่นเองค่ะ จากกรณีที่มีผู้ใช้เส้นทางถนนรัตนาธิเบศร์
เมื่อช่วงเที่ยงของวันพุธที่ผ่านมานะคะสามารถบันทึกภาพขณะมีชายลงมาจากรถเก๋ง
แล้วก็ใช้อาวุธปืนเล็งไปที่รถกระบะ โดยที่ผู้ขับรถกระบะเนี่ยพยายามหลบหนี
ต่อมาทีมข่าวตรวจสอบไปยังสภบางใหญ่ค่ะแต่ว่าไม่มีรายงานถึงเหตุการณ์นี้
ล่าสุดตรวจสอบพบนะคะว่าเหตุการณ์นี้เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจากสน.ทุ่งสองห้องเข้าล้อมจับคนร้ายแก๊งลักรถ
โดยก่อนหน้านี้ทางชุดสืบสวนสอนอทุ่งสองห้องก็ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาแก๊งลักรถได้สามคน
แล้วก็นำมาสอบสวนขยายผลจนทราบว่าแก๊งนี้เนี่ยยังมีอีกหลายคนค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ให้ทั้งสามคนนะคะติดต่อกลับไปเพื่อลวงให้เพื่อนร่วมแก๊งออกมา
มุ่งหน้าไปทางถนนรัฐนาธิเบสค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงจุดที่นัดคนร้ายนะคะก็เกิดไหวตัวค่ะก็เลยขับรถออกมาจากปั๊ม
ทางเจ้าหน้าที่ก็ชักอาวุธปืนขึ้นมาเพื่อขู่ให้คนร้ายหยุดรถ หลังจากนั้นคนร้ายก็ได้หักรถออก แล้วก็เหยียบคันเร่งพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว
ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ยิงใส่ยางรถ แต่ว่าสุดท้ายคนร้ายก็สามารถหลบหนีการจับกุมไปได้ค่ะ